ครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผม
ได้เคยเปิดบริษัทแล้วก็ทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ แล้วก็ได้รับทราบถึงเรื่องของ โครงการพระราชดำริต่างๆมากมาย

ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ครบ สามสิบ ปีของมูลนิธิชัยพัฒนาครับ
ก็ช่วงนี้เป็นคนคนหันมาวิ่งกันเยอะ

ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเตะกับหมอ
ก็เป็นการเตะฟุตบอลนะครับ

ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นมาราธอนหรือว่าเป็นมินิมาราธอน
ก็สามารถที่จะ วิ่งเท่าไหร่ก็ได้
เท่าที่เราจะสามารถสะสมในแต่ละวัน
ทั้งหมด สี่สิบห้า วันนะครับ
ซึ่ง รายได้จากการสมัครนะครับ

ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมาย
โครงการพระราชดำริมากมายที่
พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับพวกเรา

เพื่ออยากให้ประชาชนคนไทยนั้น
หวังจะได้พึ่ง ตัวเองได้ดำรงอาชีพของตัวเองได้
พัฒนาอาชีพของตัวเองได้อย่างยั่งยืน
นั่นคือสิ่งที่พวกเราคนไทยทุกๆคนควรจะต้องสืบสานปณิธานนะครับ
วันนี้งานน่ารักก็เลยพาครอบครัวมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นงานที่เอ่อพอจะมีเวลาครับ
เพราะเดี๋ยวคงจะเสร็จงานก็คงจะพาภรรยากับลูกทานข้าว
แล้วก็ไปถ่ายละครต่อฉากหนึ่งครับผมกับพี่นุช

ออกข้าง นอกพา ไปเที่ยว บ่อยเหมือนกันนะคะ ออกข้างนอกบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับ
ก็คือว่า เวลาที่เราดูแลลูกหรือว่าเราเลี้ยงลูกนะครับ
เราก็เราก็มีการปรึกษาแพทย์ตั้งแต่ฝากฝากท้องนะครับ ฝากครรภ์ นะครับ
แล้วตอนนี้วิจิเพิ่งครบสามเดือนเมื่อวานด้วยนะครับ
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยกลัวคนแล้วนะครับแล้วก็อารมณ์ดี
เจอใครก็ทักทายก็เล่นก็ยิ้มอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลี้ยงง่าย

ก็ต้องระวังครับเวลาที่เจอแดดแรงๆ
หรือบางทีถ้าเกิดว่าเราเช็คอุณหภูมิแล้วเนี่ย
ทางกรมอุตุบอกว่าฝนจะตก มีละอองฝนต่างๆ
เราก็พยายามไม่ไม่ให้ไปโดนสิ่งเหล่านั้นเพราะเดี๋ยวไม่สบาย
นะครับ อ๋อ กลัวเรื่องคน
ไม่เขาฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าวิจิเป็นเด็กที่แข็งแรงมาก

อย่างสองเดือนก็พาไปฝรั่งเศสแล้ว เป็นยังไงบ้างกับการ ใช่ครับซึ่งซึ่ง

อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับก็คือว่า

แล้วก็ปรึกษาทางคุณหมอว่า
ระยะเวลาที่จะไปเยี่ยมไปเยี่ยมอากงอาม่าเนี่ย

เพราะว่าเขาดื่มนมแล้วเขานอน
ยังไม่ค่อยจะมีอาการที่ปวดหูมากสักเท่าไหร่
เขาก็จะไม่ค่อยร้องเวลาที่อยู่บนเครื่อง
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลาที่พ่อแม่ก็รู้สึกว่าสบายตัวด้วย ค่ะ
เราบินตอนเที่ยงคืนถึงเช้าเจ็ดโมงพอดี
ก็ตรงกับเวลานอนพักผ่อนพอดี
มีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ เขาเขาเขามีปฏิกิริยาคือ เขา จะบ อกว่า

อนฉี่เท่านั้นนะคะเขานอนยาวเลยอะกลายกลายเป็น
วลนะคะว่าถ้าลูกเราร้องก็คือร้องอะค่ะ ถ้าไม่ร้อง ก็คือโอเคอะค่ะ ค่ะ สบาย เออ เออ ก็เลยสบายใจ อืม อืม ครับ
ใจพอไม่ร้องก็ทำให้คนอื่นเขาแบบนอนได้หลับได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นโซนเด็กอยู่แล้วเนาะตอนอัน ที่ เรานั่งใช่ ครับ
มีเปลเด็กเอาไว้ฮะก็ไม่ใช่ว่ามีเด็กแค่คนเดียวในขึ้นในเครื่องบินลำนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ

อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นไงบ้างคะพาไปเที่ยวได้ได้มีไปหลายๆที่ด้วย ก็
ส่วนใหญ่ก็ก็ ไปดิสนีย์แลนด์ครับไปซื้อเสื้อผ้าให้กับเขาเพราะว่าเราก็รู้จักเอ่อญาติที่นั่น ดิสนีย์แลนด์
ก็มีบัตรลดราคาครับ ก็ เข้าไปซื้อเสื้อผ้าให้เขาเวลาที่เขาโตได้มีเสื้อผ้าใส่
ไปเยี่ยมอากงอาม่าอย่างที่เรียนเอาไว้ให้ทราบ แล้วก็ เอ่อ ผมเอง ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เขา เข้าไปอยู่ใน
เก็บ memory ความทรงจำเขาเอาไว้ เวลาที่เขาโตเขามาย้อนดูภาพถ่าย มาย้อนวิดีโอ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเราผมโทรไปหาเขา

สวีทไหมครบรอบ คะโอ้ต้องเลี้ยงลูก ไม่ค่อยได้สวีทนะคะ ต้องเลี้ยงลูกค่ะ บางทีพอจะ ครับครับ ครับ

อย่างเงี้ย ค่ะ ห่วง ใครคะ?

ค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากได้กระเป๋าหรอกแค่แบบเออเอาใจใส่เรา
อยากให้จริงๆ คือขอเหอะ จริง ๆ เราไม่ได้อยากอยากได้อะไรที่มันแพงหรือว่ามันหรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มอยากให้เราค่ะเราก็
โอเค จริงๆพี่หนุ่มมี moment แบบนี้บ่อยๆไหมคะ หรือว่ายังไง ช่วง อ่าอ่า
บอกว่าช่วงแต่งงานหลังแต่งงานมาแล้วมีบ่อยค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยอ่อนโยนตั้งแต่มีลูก มีลูกความเปลี่ยนไปป่ะคะ ตั้งแต่มีลูกมา เปลี่ยนไปอ่อนโยนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ ครับ

นึกถึงความรู้สึกของติ๊กตลอดบางทีแค่มองตาติ๊กก็รู้แล้วว่าติ๊กรู้สึกยังไง
บางทีเราเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ติ๊กเป็นคนแบบอดทนไม่ค่อยพูด
เพราะว่าคิดว่าถ้าเหนื่อยแล้วยิ่งพูดเยอะมันจะทำให้ยิ่งเหนื่อยทุกคนยิ่งเหนื่อยไปอีกคนรอบข้างเราก็เหนื่อย
แต่พี่หนุ่มพอมองตาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราเหนื่อยนะ อะไรที่สามารถทำให้เราไม่เหนื่อยได้ พี่เขาก็จะทำ
อย่างเช่นช่วยเลี้ยงลูกถ่ายละครคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็เยอะแล้วกลับมาก็ช่วยเลี้ยงวิจิ
ด้วยค่ะ อย่างจากหน้าที่คุณแม่นะคะลงตัวหรือยังคะยังต้องปรับ
ของหน้าที่คุณแม่เหรอคะตกเพิ่งสามเดือนเนาะก็ก็ปรับอะค่ะแต่ว่าก็เลี้ยงลูกคือเลี้ยงลูกเองอะค่ะ
ก็ปรับนะคะปรับก็คือว่าเวลาที่ลูกตื่น เราก็ต้องตื่นด้วยค่ะ ปรับตรงเนี้ยเวลานอนนะคะ เหมือนเราไม่เคยได้นอนแบบเต็ม

แต่ว่าเราพูดพูดไปแล้ว หลาย ครั้งหลายรอบ

แล้วนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
ว่าเราชินและเราก็เข้าใจอันไหนที่ปล่อยวางได้เราก็ปล่อยวาง พี่หนุ่มเป็นกำลังใจให้พี่ติ๊กไหมคะเวลา อ๋อแน่

อยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม
สิ่งใดก็ตามที่อย่างที่ผมเคยเรียนเอาไว้ให้ทราบแล้วเนี่ย
ถ้ามันไม่ใช่สิ่งนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นหลักให้กับภรรยาและกับลูก
อะไรที่เขาทำถูกก็ต้องชมเชยเขา
อะไรที่เขาผิดหรือว่าอะไรที่เขาพลาดไป
เราก็ค่อยๆสอนเขาค่อยๆเอ่อบอกเขา
เพราะว่าเราใช้ชีวิตคู่กันไม่ใช่ไม่ใช่แค่วันนี้มันจนวันตาย ครับ อืมอืมพี่หนุ่มขออนุญาตถามถึงครบรอบคุณพ่อ อ๋อครบรอบคุณพ่อคุณพ่อครบรอบคุณพ่อครับ วันนี้ครับ เมื่อวานครบ อืมไปอืมไป

วันนี้ครบรอบป๋าสองปีครับ
ป๋าเสียสองปีครับ เมื่อเช้าไปใส่บาตรครับ ไปทำบุญ
ไปก็เลือกครับเลือกแกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับที่ป๋าชอบทานคั่วกลิ้งไข่ต้ม ถั่วเขียวอะไรเงี้ยนะครับ

ก็คือรูปบางรูปรูปบางรูป

ป่านนี้วิจิได้นั่งรถเที่ยวทุกวันแล้ว

เราก็ขออนุโมทนาบุญให้กับป๋า

เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย

พอวันนี้คือเราเป็นพ่อแล้วแล้ว ใน ครับ
วันที่แบบคุณพ่อไม่อยู่แล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม ก็คิดถึง

คิดถึงป่าแล้วก็จำในสิ่งที่ป่าบอก

แล้วก็คิดว่าคงจะนำมาสอนลูก

โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับครับ